ติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทย

ทีมไทยต้องชนะเท่านั้นเพื่อจะลุ้นในการอยู่รอด
แล้วก็สามารถที่จะไปลุ้นในการเข้าอันดับสองที่ดีที่สุดได้
เขาก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้สนใจผลการแข่งขันของทีมชาติไทย
ที่เสมอกับทางอินโดนีเซียมาเลยก็คือไม่ประมาท
เพราะว่าทีมไทยก็ซ้อมภายในโรงแรมที่พัก
เป็นการเรียกความฟิตรักษาสภาพนะครับ
หลายคนที่ไม่ลงก็นี่แหละครับวิ่งเอานะครับ แบบอินเทอร์วัลทำฟอร์มเก็บสภาพร่างกาย

แล้วก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับเราซึ่งต้องการเก็บไทยชนะทั้งสี่นัดที่เหลืออยู่
ซึ่งก็ได้กับมาเลเซียไปแล้วสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมที่กลับมาเตะกันนะครับ

อาฮิระนิชิโนนะครับก็บอกว่าการซ้อมต่อเนื่องตามโปรแกรมนักเตะ
ก็มาพร้อมกันเลยนะครับทั้งหมดสี่สิบสองรายเน้นไปที่ความสัมพันธ์ภายในทีม
จากนั้นมีการลงรายละเอียดวิธีการเล่นรวมไปถึงแท็กติกต่างใช้เวลาชั่วโมงครึ่งครับ
ช้างศึกยังต้องลุ้นหนักในการเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้าย
หลังเกมล่าสุดเสมอกับอินโดนีเซีย สองสอง
ทำให้ต้องเก็บไปชนะให้ได้อีกในสองเกมที่เหลือครับ
ส่วนอธิสักไกรสอนกองหน้าทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่า
เป็นครั้งแรกที่ติดทีมในการคัดบอลโลกแล้วก็เป็นเกมแรกนะครับที่ยิงประตูได้
ตั้งใจนะครับว่าจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดแล้วก็ผิดพลาดให้น้อยที่สุด
พอยิงประตูได้ก็ดีใจทำให้มั่นใจมากขึ้น
ส่วนผลเสมอกับอินโดทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นตอนนี้ต้องกลับมาแก้ไขข้อผิดพลาด
แต่เชื่อว่าโอกาสเข้ารอบก็ยังมีอยู่ครับ
ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยความสัมพันธ์เราอาจจะไม่ดี แล้วก็จริง ๆแล้วมันเราก่อนหน้านี้เรามีโอกาสรวมตัวกันเร็ว แต่ว่ามาเจอสถานการณ์ที่ทุกคนรู้ว่าแบบต้องกักตัวอะไรเงี้ยแล้วแบบมีเวลามาเตรียมตัวที่นี่แค่นั้นเอง แล้วก็มันอาจจะเป็นอะไรที่ยากลำบาก
แต่ว่าเหมือนทุกคนก็พยายามพยายามคุยกันมากขึ้นแล้วตอนนี้ อย่างที่รู้ๆกันก็คือมันก็มีโอกาสที่แบบจะเข้ารอบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็ยาก แต่ว่าเหมือนตอนนี้ทุกคนก็พยายามโฟกัสแมตช์นี้ก่อน
คือเล่นเต็มที่กับแมทที่จะถึงนี้ให้เต็มที่ให้ดีที่สุด
ผมว่าผลการแข่งขันออกมายังไงผมว่านักฟุตบอลทุกคนเต็มที่แล้ว
ซึ่งยังไม่ได้มาสมทบจากญี่ปุ่น
แต่ว่าล่าสุดมีรายงานนะครับผมทราบมาว่ามีการแคนเซิลตัวเครื่องบินของทางชนะทิพย์แล้ว
ก็คิดว่าคงไม่ได้เดินทางมาต้องรอการยืนยันจากสมาคมอีกครั้งหนึ่ง

เจเองก็พูดถึงธนวัฒนซึ้งจิตถาวรกองกลางดาวรุ่งจากเลสเตอร์
ซึ่งโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมที่แล้วว่าส่วนตัวก็หวังว่าจะมีโอกาสเล่นร่วมกัน

แล้วเจ้ากันเนี่ยเล่นในอังกฤษแล้วก็สัมผัสบรรยากาศระดับพรีเมอร์ลีก
ที่สำคัญคือมีทัศนคติที่ดีเหมือนญี่ปุ่นยุโรปด้วย
เพราะทุกครั้งที่เสียบอลจะรีบแย่งกลับมาให้เร็วที่สุด
ไม่ใช่ตำแหน่งใครตำแหน่งมันทำให้คนอื่นนั้นได้เรียนรู้ครับ
ทำให้มีเก้าคะแนนเท่ากับไทยแล้วแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกม
แถมดูได้เสียก็ดีกว่าก็พูดว่า ไทยเองเนี่ยนะครับ
ผลการแข่งขันที่มันไม่ดีเนี่ยตัวเขาเองแล้วก็ลูกทีมไม่ได้สนใจเลยครับ
ผลคู่อื่นสนใจแค่ทีมของตัวเองเท่านั้น
ส่วนตัวพอใจที่คว้าชัยชนะหลังจากที่เลื่อนการแข่งขันมานานนับปี
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการกลับมามีลุ้นเข้ารอบ
หวังว่าลูกทีมจะมีวินัยเล่นตามแผนให้ได้ในเกมเจอกับไทยครับ
แล้วก็สิบห้ามิถุนายนเจอกับมาเลเซีย
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายท่อสดทั้งสองนัดที่เหลืออยู่แล้วนะครับ

แล้วก็เกมเริ่มแข่งขันห้าทุ่มสี่
รวมถึงเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีครับ